เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์สืบเนื่องจากการชุมนุมเมื่อวานนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับ
เหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นไปจนถึงช่วงดึกเนี่ยนะฮะ
หลากหลายแง่มุมนะครับก็แน่นอนว่าก็มีเสียงพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์
หรือว่าถามถึงตามมาในหลายเรื่อง
ใช่ค่ะมีการแชร์คลิปภาพทั้งภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งในโลกโซเชียล

เราจะไปดูในภาพเหตุการณ์ช่วงเวลาต่างที่เราสามารถตามบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ในช่วงเวลานั้นเจอนะฮะ
นี่คือภาพหนึ่งที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ย คือกระโดดเข้าไปแล้วก็ลักษณะเตะเข้าใส่ผู้ชุมนุมคนนี้เนี่ยนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เราตามเจอแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในพื้นที่แถวแถวหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็ก
ผู้ชุมนุมกลุ่มเยาวชนปลดแอกและแนวร่วมเมื่อวานนี้ต้องการจะไปยื่นข้อเรียกร้อง
ถึงบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรี
ที่อยู่ภายในค่ายทหาร กรมทหารราบที่หนึ่งนะครับใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ภาพภาพนี้นะฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นและเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นเป็นยังไงเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปเจอกับผู้ชุมนุมผู้ชายคนนี้
เขาเป็นชายหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะคนนี้ฮะจะเห็นว่าเสื้อกางเกงเนี่ยเหมือนกับในภาพที่โดนตำรวจเนี่ย
โอ้โหเตะใส่เข้าไปอะนะฮะ
คือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับ เหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
การชุมนุมเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นครั้งที่แปดของเขาที่ไปร่วมชุมนุมในการขับไล่รัฐบาล
เขายืนยันว่าเขาไปอย่างสงบนะแล้วเขาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นกับตัวเองมาก่อน
เมื่อวานนี้อาทิตย์ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ขณะที่เกิดเหตุตามภาพภาพนี้เนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย
ชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนนี้บอกกับเราว่า
เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กำลังเข้า
ที่จะควบคุมการชุมนุม
ตัวเองก็ถูกดัน

ของการปะทะของกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็เริ่มมีการผลักดันกันระหว่างทั้งสองฝ่าย
ก็คือฝ่ายเจ้าหน้าที่กับฝ่ายผู้ชุมนุม
ขณะนั้นมีการเอาแผงกั้นออก
ตัวเขาเองก็พยายามเข้าไปพูดคุยกับทางตำรวจ
ว่าขอให้ปรณีประนอมกันอย่าใช้ความรุนแรง
แต่ไม่ทันที่จะได้พูดแม้แต่คำเดียว

เขาบอกว่าผู้บัญชาการควบคุมฝูงชนของเจ้าหน้าที่ชุดนี้เนี่ย
ได้ประกาศให้เจ้าหน้าที่ผลักดันกลุ่มผู้ชุมนุมออกทันที
ทำให้จังหวะนั้นมีการปลาข้าวของสิ่งของกันเกิดขึ้น
ส่วนตัวเขาเองเนี่ย ถูกผลักถูกลากไปอยู่ในจุดที่ด้านแนวหน้า นะฮะ
เมื่อมีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนล้มลงตอนนั้น
เขาก็พยายามที่จะเข้าไปเพื่อไปหยิบอุปกรณ์เอามาไว้ใช้เพื่อป้องกันตัว
ขณะเดียวกันฮะขณะกำลังก้มอยู่เขาถูกเจ้าหน้าที่อีกคนนึงกระโดดเข้ามาเตะ
นี่ฮะตามภาพนี้เขาบอกว่าเข้าหน้าท้องเขาอย่างจัง
ตามภาพที่ปรากฏในโซเชียลเลยแล้วหลังจากนั้นเขาก็ถูกลากไป
ถูกลากเข้าไปอยู่กลางวงของเจ้าหน้าที่มีการล็อกตัวไม่ให้หนีไปไหน
ระหว่างนั้นหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีคนนี้บอกกับเรานะครับบอกว่าได้ยินเจ้าหน้าที่พูดว่า
อย่าให้กล้องเห็นภาพเด็ดขาดนะอย่าให้กล้องมาถ่ายอีกคนนึงก็พูดมาว่า
ไม่เป็นไรน้องใจเย็นเย็นเดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว สักพักนึงเขาถูกพาขึ้นรถของ
สักประมาณชั่วโมงกว่าก็ถูกปล่อยตัวแล้วก็กลับบ้าน ส่วนตอนนี้นะครับอาการบาดเจ็บ
ของชายหนุ่มคนนี้บอกกับไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
ว่ามีการเจ็บที่แขนที่ขาแล้วก็ลำคอตัวเขายืนยันว่าเขาไปชุมนุมอย่างสงบ
มีแค่กระเป๋าหนึ่งใบมีหมวกไม่มีอาวุธอย่างอื่นส่วนจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาทำร้ายหรือไม่
เดี๋ยวต้องปรึกษากับทางทนายแล้วก็ทางบ้านก่อนว่าจะเอายังไงดี
แต่ว่ามีแบบก็ตอนนั้นมีบอกคนหนึ่งพุ่งมาถีบผมพอดีเลย
ไม่ได้เห็นตอนก็หยิบหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นี่นะคะเราก็พยายามหาคำตอบให้
หาตัวบุคคลที่อยู่ในภาพและในคลิปภาพ
สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวานนี้นะคะ
อันนี้คือภาพแรกที่คนแชร์กันเยอะ
ทีนี้ค่ะมันมีคลิปภาพที่คนก็แชร์กันเยอะเหมือนกัน
เป็นคลิปภาพของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็คือตำรวจที่ทำหน้าที่ในการควบคุมฝุงชนในการชุมนุมเมื่อวาน
แล้วเหมือนกับว่าเข้าไปลากเข้าไปควบคุมตัวคนเจ็บอะค่ะ
ที่คนเจ็บเขาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เซฟโซน
แล้วก็ลากคนเจ็บคนนี้ขึ้นไปบนรถ

ภาพเหตุการณ์ในช่วงจังหวะนี้จะมีอยู่สองคลิปด้วยกัน
เดี๋ยวดูภาพต่อเนื่องกันเลยค่ะ
นี่ค่ะอันนี้คือสามคลิปภาพต่อเนื่องเลยนะคะ
ซึ่งเป็นคลิปภาพที่มีการโพสต์การแชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก
คลิปภาพที่หนึ่งกับคลิปที่สองภาพจังหวะตรงนี้ค่ะ
กับภาพต่อเนื่องที่มีการลากคนเจ็บไปเนี่ยนะคะ
เราพยายามจะหาคนที่อยู่ในเหตุการณ์เพื่อสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีมข่าวได้คุยกับเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ที่อยู่ในคลิปนี้ค่ะ
นำตัวไปขึ้นรถแล้วเกิดเสียงวิจารณ์เนี่ยนะคะ
ทีมแพทย์ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าระหว่างที่มีการปะทะกัน
ทีมแพทย์เข้าไปหลบที่ปั๊มน้ำมันที่อยู่ตรงกันข้ามรอหนึ่งอะค่ะ
จังหวะนั้นก็มีหลายคนที่ต้องรักษาที่ต้องดูแล
อาจจะมีบาดเจ็บเล็กน้อยบ้างอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น
ทีมแพทย์ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
มีหลายคนที่ไปร่วมชุมนุมแล้วโดนกระสุนยางยิง
ได้รับบาดเจ็บเขากำลังดูแลกันอยู่อ่า
นี่นะคะแล้วก็จะมีภาพอันนี้อีกภาพหนึ่ง
จะเป็นภาพเหมือนเจ้าหน้าที่ไปทำร้ายคนคนนึงที่เป็นผู้ชุมนุม
แล้วก็ตรงหน้าปั๊มมันมีการปะทะกัน

ลากไป แล้วก็แบบคล้องแขนไป

บอกว่าคนเจ็บคนนี้ เขาวิ่งหนีมาจากการปะทะกันนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นการเข้าใจผิดของตำรวจที่มาทำหน้าที่
กระชับพื้นที่ควบคุมฝูงชนหรือเปล่า
ที่อาจจะมองว่าเอ๊ะคนนี้ไปอยู่ในพื้นที่ปะทะด้านหน้า
แล้วมาหิ้วแขนลากตัวออกไปเพื่อนำไปขึ้นรถนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
เขาบาดเจ็บแล้วเขาวิ่งเข้ามาเพื่อให้เรารักษาเขา

แต่มันเป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหน้าที่คอฝอะ
ไล่มวลชนที่ปะทะอยู่เข้ามาพอดี
เขาคิดว่าเจ้าหน้าที่ก็คงคิดว่าคนเนี่ย
เป็นคนที่ปะทะอยู่ข้างหน้า
แต่จริงแล้วคนนี้ค่ะเขาเป็นคนที่วิ่งมาจากทางด้านอื่น
ก็คือเป็นมวลชนที่แบบบาดเจ็บอะ
แล้วก็วิ่งมาเพื่อมาหาทีมแพทย์เพื่อมาขอเขาความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยแต่ที
ว่าน่าจะมีการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนได้ของเจ้าหน้าที่
ว่าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ปะทะ
เพราะว่าตัวน้องเองที่เขาเข้ามา
เขาก็ใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยมันก็

คือมัน มันก็แอบผิดเอ่อผิดจรรยาบรรณผิดวิสัยนิดนึงอะค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางชุดที่เขาเป็นทีมแพทย์เนี่ยเขาบอกกับเรานะฮะใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาที่มีการชุมนุมเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ช่วงพยายามเข้ากระชับพื้นที่นะฮะ
จะมีภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะดันกลุ่มผู้ชุมนุมให้ออกจากพื้นที่ไปนะครับ
แล้วจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะฮะนี่ฮะทุกผู้ชมครับ
จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ เราจะเห็นภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งเนี่ย
ที่ต้องปั๊มหัวใจกันในช่วงเวลานั้นนะครับถึงขั้นช็อกแล้วก็ต้องปั๊มหัวใจ
สุดท้ายตำรวจนายนี้เนี่ยเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
จากเหตุการณ์เข้าไปทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลการชุมนุมเมื่อวานนี้
หายใจแล้วครับสู้ครับ
สุดท้ายตำรวจนายนี้เสียชีวิตนะฮะ เป็นตำรวจที่มาทำหน้าที่ในการควบคุมดูแล ใช่ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ ภริยาของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คุณรัตนาพรศรีวลีพันธ์นะครับ
ซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ
วันนี้ไปที่สอนอธรรมศาลานะครับไปเยี่ยมไปให้กำลังใจ
ภรรยาของร้อยตำรวจเอกวิวัตรเสิร์ชสนิท
รองสารวัตรปราบปรามสอนอธรรมศาลาที่เสียชีวิตนะฮะ
จากการมาปฏิบัติหน้าที่ควบคุมสถานการณ์การชุมนุมเมื่อวานนี้
ในพื้นที่วิภาวดีกรุงเทพเนี่ยนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ภรรยาชื่อนางกฎชการแจ้งอาสานะครับ
ภรรยาของร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์นะครับก็ยังอยู่ในการโศกเศร้านะครับ
บอกว่าช่วงหลังสามีเนี่ยทุ่มเทกับการทำงานมากเป็นพิเศษ

นี่นะฮะนี่คือผู้ที่เสียชีวิตภาพขวามือนะฮะที่เป็นภาพนิ่งนะครับ

ภรรยาท่านบอกว่า เวลาเลิกงานกลับบ้านเนี่ยสามียังทำงานตลอด
ไม่มีเวลาพาครอบครัวไปพักผ่อนหรือไปเที่ยวที่ไหน
นะครับ ไม่ได้นอน
อะไรเขาก็ไม่รู้เอาปืน
เขาทำงานตลอด เขารักเขารักอาชีพไหม ใช่ เขารักมากกว่าชีวิตเขา
พี่ไม่ได้แล้วนะพี่ต้องเปลี่ยนแปลงพอเรารู้เราจบตรงนี้มา แต่เขาไม่ได้
รัก ชีวิตเขา เขารักงานมากกว่า กลับไปบ้านเขาไม่ทำ
เขาก็นั่งดูไลน์ดูงานเขา
ท่านผู้ชมครับเบื้องต้นนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยานะฮะครอบครัวของร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์นะครับ
ส่วนศพของร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์จะมีพิธีรดน้ำศพวันพรุ่งนี้นะครับ
สิบหกนาฬิกาและสวดพระอภิษฐรรมศพหนึ่งคืน
ที่วัดตรีทศเทพวรมหาวิหารนะครับหลังจากนั้นจะเคลื่อนศพไปที่วัดลานตากฟ้า
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเพื่อสวดพระอภิษฐรรมอีกสี่คืน
และจะมีพิธีพระชธานเพลิงศพในวันที่เจ็ดมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ

ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะยังมีอีกหลายประเด็นให้คุณผู้ชมตามกันต่อ
ที่เป็นประเด็นสืบเนื่องจากคลิปภาพทั้งภาพวีดีโอทั้งภาพนิ่งที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
หนึ่งในนั้นก็คือพูดถึงเรื่องกระสุนยาง
เดี๋ยวรอครู่เดียวแต่มารอการชี้แจงมาดูเรื่องนี้กัน
กับการสรุปภาพรวมเหตุการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
นะคะโดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ว่าจากการชุมนุมเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ที่หน้ารอหนึ่งเนี่ยค่ะกรมฐานราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวรรลบรักษาพระองค์ถนนวิภาวดีเนี่ย
ภาพรวมก็คือมีตำรวจได้รับบาดเจ็บเก้าสิบนาย
เสียชีวิตหนึ่งนายอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ก็คือเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวจนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งก็คือร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสิร์ชสนิทรองสารวัตรสังกัดสนธรรมศาลา
ซึ่งไปปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมฝุงชน
พรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพวันแรก
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราบอกว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการใช้ก้อนหินคว่างปลาเจ้าหน้าที่
ประทัดยักษ์ปลาระเบิดปิงปอง
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องออกมาแจ้งเตือน
ก่อนจะใช้มาตรการต่าง
และยืนยันว่าอาวุธที่นำมาใช้กับผู้ชุมนุม
ได้ผ่านการอนุมัติให้สามารถดำเนินการได้

เพราะเชื่อว่าจะทำให้การชุมนุมยุติโดยเร็วที่สุด
อันนี้คือคำชี้แจงจากทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องของกระสุนยางอย่างที่บอกคุณผู้ชมมาค่ะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยได้ไปคุยกับกาดของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการโดนกระสุนยางด้วยนะคะ
แต่ไปดูคลิปภาพกันก่อนที่มีการแชร์กันเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องนี้ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้เป็นคลิปภาพนะคะ

ได้มีการเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นนี่เลย

ใช่ค่ะมีการแชร์คลิปภาพสองคลิปค่ะ

ทั้งคลิปในลักษณะของกระสุนยางและแก๊สน้ำตานี่ค่ะ

ประเด็นตรงนี้แหละถูกพูดถึงกันเยอะนะคะ

เกี่ยวกับมาตรการในการควบคุมฝุงชนของเจ้าหน้าที่

และในเรื่องของการใช้กระสุนยางนะคะ
เกิดคำถามในเรื่องของการควบคุมที่รุนแรงเกินไปหรือไม่
ลักษณะแบบนี้นะคะทั้งสองคลิปภาพนี้

ซึ่งเราได้ไปเจอกับกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เขาได้รับบาดเจ็บ

ช่วงนั้นเนี่ยเขาเป็นกาดประจำอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
แล้วก็ได้ยินเสียงวอจากกาดด้วยกัน
ว่าให้ไปรวมตัวกันที่ตรงกันข้าม
กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
เพราะตอนนั้นตำรวจกระชับพื้นที่จุดนั้นหมดแล้ว

ไปจนถึงด่านจ่ายเงินทางด่วน
ตำรวจชุดควบคุมฝูงชน

แล้วใช้ปืนยิงกระสุนยางเข้าใส่หลายนัดค่ะ

เขาก็หนีหนีไปเกาะกลางถนน
รู้ตัวอีกทีว่าถูกยิงเข้าที่หลังด้านซ้าย

ถามว่าแผลเนี้ยที่เขาเปิดให้ดูเนี่ยค่ะ

เขาเล่าให้ฟังว่ามันปวดปวดแสบปวดร้อนแล้วก็จุกนะคะ
จนมีคนมาช่วยเขาก็เลยมองว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ในการควบคุมฝูงชนในลักษณะแบบนี้เนี่ย
มันเกินกว่าเหตุหรือไม่คือกาดผู้ชุมนุมคนนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาเดินอยู่คนเดียวนะ
เขาไม่มีอาวุธทำไมต้องมากระหน่ำยิงด้วยกระสุนยางใส่เขาขนาดนี้นะคะ
คือในมือเราก็ไม่ได้มีสิ่งของที่จะไปทำร้าย ไม่ครับผม ไม่ครับผมมือเปล่าครับพี่ ไม่ครับผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับผม ผมเห็นแค่เขาลดโล่ลงแล้วเอากระบอกปืนหันมาแล้วยิงครับ
ก็เป็นเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับจุดหนึ่งที่มีการชุมนุมรวมตัวกันเนี่ยคือ
พื้นที่หน้าสอนอดินแดงด้วยนะฮะก็อยู่ในย่านถนนวิภาวดี
แถวหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งนะฮะที่มีการชุมนุมตั้งแต่ตอนแรกนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่หน้าสอนอดินแดงนะครับเพราะว่าเมื่อวาน
ตอนที่มีการมารวมตัวกันเนี่ยพบว่ามีรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกเผา
มีลักษณะการถูกพ่นสี กล้องวงจรปิดก็ถูกทำลายเสียหาย
ก็ไม่รู้ว่าจากฝ่ายไหนอะไรยังไงนะฮะก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ พบว่า ยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่
ทุกผู้ชมครับ ตั้งแต่เช้าพนักงานทำความสะอาดของกทมก็มาเคลียร์พื้นที่ไปบ้างแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่หลายคนบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ถือว่ารุนแรงมากนะฮะ
แต่ก็ไม่ขอบอกรายละเอียดอะไรมากนะฮะก็มีบางคนนะครับที่บอกกับเรานะครับ
บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อน
เมื่อวานนี้เนี่ยที่มาชุมนุมกันเนี่ยมีทั้งเสียงปืนเสียงแก๊สน้ำตา
มีเสียงขวดนะดังสลับกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ต้องได้แต่หลบกันนะฮะหลบกันอยู่ในห้องเช่าอยู่ในบ้าน
ไม่กล้าออกมาเพราะกลัวถูกลูกหลงนะฮะ
คือบางคนบอกว่ากว่าเหตุการณ์จะสงบเนี่ยเกือบตีหนึ่งนะ
แล้วตอนนั้นคุณยายกลัว กลัวไหมครับ รถเครื่อง กลัว

ไม่รู้จะทำยังไงไม่เคยเจอ

เพิ่งมาเจอครั้งแรกค่ะแล้วกลัวมาก
ไฟไหม้เยอะค่ะเปิดประตูมันเอาอะไรต่ออะไรทุบทุบทุบทุบ
แล้วก็มันจุดสองครั้งแล้วก็มีระเบิดระเบิดเฟี่ยงมามันก็
ไฟมันก็ลุกไปตามถนนอะ
แบ่งเป็นสามส่วนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมส่วนแรกเนี่ยก็คือการชุมนุมที่หน้ารอหนึ่งนะคะ
ตำรวจบอกว่าได้มีการจับกลุ่มตัวผู้ที่กระทำความผิด ยี่สิบสอง คน
อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำให้เกิดความเสียหายที่สอนอดินแดง
จากการตรวจสอบเนี่ยสิ่งที่เสียหายมีอะไรบ้าง
สิ่งที่เสียหายก็คือมีรถยนต์ของทางราชการมีรถจักรยานยนต์
มีอาคารสถานที่ถูกทุบทำลายทำให้เสียหาย
แล้วก็มีทรัพย์สินของเอกชนของประชาชนที่อยู่โดยรอบได้รับความเสียหาย

ซึ่งทั้งหมดนี้คือความผิดเกี่ยวกับการวางเพลิงเผาทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งทรัพย์สินสาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นความผิดสามข้อหา
อีกส่วนหนึ่งค่ะเป็นในส่วนของการทำร้ายร่างกาย
พลตำรวจโทนพโรธพนักงานสืบสวนสนดินแดง
ออกมาปฏิบัติหน้าที่สืบสวนหาข่าวที่ถนนวิภาวดีรังสิต
ดังนั้นนะคะก็ต้องแยกการสืบสวนสอบสวนเป็นอีกหนึ่งสำนวน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ทราบบุคคล
ซึ่งตอนนี้ตัวคนเจ็บเนี่ยนะคะตัวพลตำรวจโทนพโรธ
ก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ผบตรได้ไปเยี่ยมมาแล้วนะคะ
ผู้ที่ทำร้ายพลตำรวจโทนพโรธจากการตรวจสอบ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
มีคนมาทำร้ายสักประมาณ แปดถึงสิบ คน
รุมทำร้ายอยู่สองสามคนค่ะ

ว่าทั้งหมดนี้มีความเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้าง
ส่วนกรณีที่พบกลุ่มชาวเมียนมา
มาร่วมชุมนุมกับคนไทยเมื่อวานนี้
ก็มีคำเตือนจากรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่า
อย่ามาชุมนุมกับกลุ่มคนไทย
ถ้าท่านมาชุมนุมกับมวลชนคนไทย
แล้วทำความผิดก็จะถือว่ามีความผิดไปด้วย
ซึ่งถ้าตำรวจได้มีการตรวจพบ
ก็จะถูกดำเนินคดีและถูกส่งกลับประเทศ
นอกจากนี้ยังพูดถึงกรณีที่ผู้สื่อข่าวสำนักหนึ่ง
ถูกจับกลุ่มระหว่างที่มีการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตอบเรื่องนี้ว่า
คือตอนปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าใครเป็นใคร
เนื่องจากไม่มีหลักฐานยืนยันตัวตนว่าเป็นสื่อมวลชนอย่างชัดเจน

ดังนั้นก็เลยควบคุมตัวไป
หลังจากนี้ก็เลยอยากจะฝากไปถึงนักข่าว
ผู้สื่อข่าวทุกสำนักว่าจะต้องมีปลอกแขน
และสัญลักษณ์บ่งบอกว่าเป็นนักข่าวอย่างชัดเจน
ก็จะมีการประสานกับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทางบชนการทำงานในอนาคต
ก็จะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดกันในลักษณะนี้ค่ะ ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ชุมนุมกันเมื่อวานนี้นะฮะ

ว่าทางฝั่งเจ้าหน้าที่หรือว่าฝั่งของผู้ชุมนุมที่เขาไปเจอเหตุการณ์เนี่ย
แต่ละฝั่งเนี่ยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบไหนที่ได้เจอกับตัวเองกันบ้างนะครับ นะคะ
กันที่เรื่องของการชุมนุมของกลุ่มรัศดรและแนวร่วมเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
ในช่วงแรกเนี่ยเราได้มีการนำเสนอในมุมทั้งเรื่องของภาพและคลิปวิดีโอที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ถูกตั้งคำถามว่ารุนแรงเกินไปหรือไม่อย่างไร
จนทำให้มีผู้ที่ไปร่วมชุมนุมได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ในอีกมุมนึงค่ะในมุมของเจ้าหน้าที่เองก็ได้ออกมาแถลงสรุปภาพรวมของเหตุการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
พลตำรวจรียิ่งยศเทพจำนงรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พูดถึงการชุมนุมเมื่อวานนี้ที่หน้ารอหนึ่งถนนวิภาวดีนะคะ
ก็บอกว่ามีตำรวจได้รับบาดเจ็บ เก้าสิบ นาย เสียชีวิต หนึ่ง นาย จากภาวะหัวใจล้มเหลวจนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งก็คือร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสิร์ชสนิทรองสารวัตรสังกัดสนธรรมศาลาซึ่งได้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมฝูงชนเมื่อวานนี้
พรุ่งนี้จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพเป็นวันแรกค่ะ
ด้านพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า กลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อวานนี้นะคะได้มีการใช้ก้อนหินขว้างปาเจ้าหน้าที่ใช้ประทัดยักษ์และปาระเบิดปิงปองทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาแจ้งเตือนก่อนจะใช้มาตรการต่างๆและยืนยันว่าอาวุธที่นำมาใช้กับผู้ชุมนุมได้ผ่านการอนุมัติให้สามารถดำเนินการได้โดยไม่ถึงแก่ชีวิตเพราะเชื่อว่าจะทำให้การชุมนุมยุติโดยเร็วที่สุดซึ่งช่วงเวลา
ส่วนขว้างปาสิ่งของใส่ตำรวจและรถยนต์ที่สัญจรไปมาไปปิดล้อมสน.ดินแดงและสน.สุทธิสารขว้างปาระเบิดควันเบื้องต้นในสน.ดินแดงมีรถยนต์สายตรวจและรถจักรยานยนต์ถูกเผาได้รับความเสียหาย ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าตำรวจควบคุมผู้ก่อเหตุได้ยี่สิบสองรายนำไปควบคุมตัวที่ต
ในการส่งสารเยาวชนนะคะทั้งหมดจะถูกแจ้งข้อหาพรบรโรคติดต่อการก่อความวุ่นวายเมื่อเจ้าหน้าที่แจ้งให้เลิกแต่ไม่เลิกและมีการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่และต่อสู้กับเจ้าพนักงานและเรื่องของการพาอาวุธไปในที่สาธารณะนะคะอันนี้คือคำแถลงของทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานที่นี่ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่ง
รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมฝูงชนเมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลตำรวจมีเจ้าหน้าที่พักรักษาตัวอยู่๒๕นายค่ะได้มีการมอบเงินเป็นขวัญกำลังใจจำนวนนึงนะคะซึ่งก็ยืนยันว่าการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามจะหาความสมดุลไม่ต้องการให้มีการใช้ความรุนแรงแต่การชุมนุมในครั้
ส่วนไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหนที่อาจจะมีความตั้งใจใช้ความรุนแรงเพื่อสร้างสถานการณ์ทางผบตรก็เลยบอกว่าตำรวจก็จำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่ไปตามสถานการณ์ยึดหลักปฏิบัติจากเบาไปหาหนักอาวุธที่ใช้เป็นมาตรฐานสากลก็มีบางนายที่เจ้าหน้าที่พกปืนไฟฟ้าแต่ผ่านการฝึกฝนแล้วและไม่ได้นำมาใช้จริงเมื่อวานนี้นะคะส่วนที่มีรูปภาพเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งเป็นคลิปทั้งเป็นภาพนิ่งที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปตั้งแต่
คือในการควบคุมฝุงชนเนี่ยค่ะก็ต้องดูหน้างานว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรซึ่งเมื่อมีการควบคุมตัวกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะจะมีการควบคุมตัวไว้ที่ไหนตามหลักการแล้วเนี่ยก็จะให้เจ้าหน้าที่มีการชี้แจงนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เองบอกว่าได้มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการชี้แจงให้มากยิ่

ผู้บังคับบัญชาทุกระดับดูแลสวัสดิการตามระเบียบอย่างเต็มที่ให้กำลังใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการเกิดขึ้นกับฝ่ายเจ้าหน้าที่หรือกลุ่มผู้ชุมนุม
ทีนี้ค่ะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
และก็บอกว่าหลังจากนี้หากมีการชุมนุมในลักษณะแบบนี้
จะใช้มาตรการในการควบคุมฝูงชนอย่างไรเนี่ย
ก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจโดยไม่ใช้ทหารค่ะ
ว่าตำรวจใช้ความรุนแรง ถ้าไม่ดูก่อนหน้าที่จะเกิดการชุมนุมมีความรุนแรงเกิดขึ้น
แรกแรกก็โอเคก็เป็นไปตามปกติของเขา นะครับท่านก็รู้อยู่แล้วเขาพูดจาอะไรก็ก็
ก็เป็นเรื่องที่เขาทำถูกทำผิดก็ไม่ว่ากันไปตามกฎหมาย แต่หลังจากนั้นแล้วมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้น
และมีการรุกเข้ามาในพื้นที่ของตำรวจ และรุกเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ห่วงห้าม
และมีการใช้กำลังทำร้ายเจ้าที่ตำรวจเขาก็จำเป็นต้องใช้มาตรการตามมาตรฐานสากลออกไป
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้มันจะอยู่กันยังไงประเทศชาติบ้านเมือง

ไม่ตอบ
แล้วก็มีรถมีทรัพย์สินข้าวของต่างของทางสอนอเขาเสียหายนะ
ยังไม่รู้ว่าจากฝีมือใครนะฮะตำรวจต้องไปไล่ตรวจสอบก่อนนะครับ

ให้กำลังใจตำรวจสอนอดินแดง
แล้วก็ไปดูร่องรอยความเสียหายต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยนายศิระนะครับบอกว่าถือว่าเป็นการกระทำที่สร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลอื่น
สำหรับคนที่มาทำลายทรัพย์สินของทางสถานีตำรวจนะครับ
และขอให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายให้ถึงที่สุด
มั่นใจว่าตำรวจมีหลักฐานที่จะสามารถดำเนินคดีได้
นายศิระกล่าวเชื่อว่ามีบุคคลอยู่เบื้องหลัง
หลังจากการสังเกตในโซเชียลมีเดียเนี่ยจะพบว่ามีคนคอยบงการ
ว่าให้ผู้ชุมนุมยุติการชุมนุมแล้วเดินไปไหนต่ออะไรยังไงต่อ
ส่วนภาพและคลิปที่มีผู้ชายคนหนึ่งถึงขั้น
ขึ้นไปอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์นะฮะแล้วก็ไปปัสสาวะใส่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนเนี่ย
นายศิราบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
โดยนายศิระช่วงที่ให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ
จะมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจในการทำงานเหมือนกันเนี่ยครับ
เหมือนกับไม่พอใจการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นอย่างมากนะฮะ นี่มันหมาชัดๆเนี่ย ใช่ค่ะเลวยิ่งกว่าเลวยิ่งกว่า มันเหยียดหยามกฎหมายเรา เลย ตำรวจใส่ชุดเครื่องแบบนี่ก็คือผู้ถือกฎหมายแห่งประเทศไทยเราแล้วมันไม่มัน อย่าง เงี้ยมันมันไม่มันนี่มนุษย์ มันย่ำยีหัวใจคนไทยทั้งประเทศย่ำยีข้าราชการตำรวจทั้งประเทศ คุณไม่ใช่คนแล้วคุณเป็นหมาแล้ว นะครับ
ชัดๆนะครับ แล้วจะจะส่งเสริมหรือจะแนวร่วมก็ก็ ก็ไม่ไม่รู้จะคิดยังไงละ
หลังจากนั้นก็ไปดูสภาพความเสียหายของรถของตำรวจนะครับ
ที่ถูกเผาด้วยถูกทุบด้วยมีกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
คือเมื่อวานนี้ช่วงค่ำพอสถานการณ์เริ่มตรึงเครียดเนี่ย
ถ้าจะเห็นในเพจของเยาวชนปลดแอบ
เขาก็จะประกาศเรื่องของการยุติการชุมนุม

มีกลุ่มที่เดินทางไปตามจุดต่างเนี่ย
ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกันต่อว่าใครเป็นใครแบบไหนอะไรยังไง

โดยเฉพาะพื้นที่ของสอนอดินแดงนะฮะ
ที่มีเรื่องราวของความเสียหายต่างที่เกิดขึ้นนะครับ